มาดู เรื่องที่เกิดขึ้นกับเด็กหญิงนักเรียนชั้นม สี่ คนหนึ่งหน่อยนะฮะ
อยู่ที่บุรีรำนะครับซึ่งปรากฏว่ามีข่าวขึ้นมาก็
คือน้องเนี่ยเสียชีวิตเพราะไปกินส้มตำปลาร้า ส้มตำใส่ปลาร้า
แล้วก็ท้องเสียหนักเลยจนสุดท้ายเสียชีวิต
แต่เรื่องนี้ เรียนไว้ก่อนนะครับว่าต้องรอผลอย่างละเอียดจากทางแพทย์ด้วยนะ

ใช่แม่ค้าขายส้มตำก็บอกว่าอย่ามาต่อว่าเขาเลย
ตอนนี้คนไปกล่าวหาเขาว่าเป็นแม่ค้าส้มตำมรณะบ้างแหละอะไรบ้างแหละ

ส้มตำเนี่ยอาหารยอดฮิตอย่างหนึ่งของคนไทยนะครับชาวต่างชาติก็ชอบ
คือส้มตำปลาร้าเนี่ยมันก็หลายสูตรนะคุณเขียนมาสอน
ปลาร้าสุกมากสุกน้อยหรือปลาร้าสดสดใส่เข้าไปมันก็แล้วแต่จะปรุงอะไรกันยังไงนะครับ
แต่น้องนักเรียนหญิงชั้นมสี่ที่อยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดบุรีรำที่เสียชีวิตเนี่ย
น้องกินส้มตำปลาร้านะฮะไม่ได้ใส่ปูนะฮะเพราะว่าเราตามเจอแม่ค้าที่ขายแล้วนะครับ
เดี๋ยวท่านรอฟังว่าเขาเล่าให้ฟังว่ายังไงนะครับ
แต่น้องเนี่ยสั่งส้มตำร้านนี้มากินเป็นร้านแถวหมู่บ้าน แล้วท้องร่วงรุนแรงจนช็อกแล้วเสียชีวิต
ระบุเบื้องต้นว่าเกิดจากการติดเชื้อในทางเดินอาหารแล้วก็เสียชีวิต
น้องเสียชีวิตเมื่อยี่สิบห้าสิงหาคมนะครับเรื่องนี้ก็เป็นข่าวดังขึ้นมา
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปถามข้อเท็จจริงหน่อยว่าทางครอบครัวเกิดอะไรขึ้น
ทางแม่ค้าส้มตำเออมันเป็นยังไงทำส้มตำแบบไหนอะไรยังไง
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
วันนี้ไปที่บ้านของน้องที่เสียชีวิตนะครับ
น้องนักเรียนหญิงชั้นมสี่คนนี้ชื่อนางสาววะนิดาอาจเสียงรำ
หรือน้องน้ำฝนอายุสิบหกปีนะครับเป็นลูกสาวคนเล็กของนางขจร
คุณแม่เนี่ยอายุห้าสิบหกแม่บอกว่าเมื่อยี่สิบสี่สิงหาคม
ไปซื้อส้มตำมาจากร้านหน้าปากซอยอยู่ห่างจากบ้านไม่เกินร้อยเมตร
เป็นร้านที่ซื้อกันประจำก็ซื้อมาให้ลูกสาวกิน
สั่งส้มตำปูปลาร้าแถวนั้นเขาขายถูกฮะ
ก็เป็นร้านส้มตำแถวหมู่บ้านขายแค่สิบบาทเองถุงหนึ่ง
สั่งอย่างเดียว กลับมาถึงบ้านก็มานั่งกินกับลูกสองคน
กินเมื่อยี่สิบสี่สิงหาคมนะฮะหลังจากนั้นก็เข้านงเข้านอน
ตีสี่ฮะเข้าสู่ช่วงเช้ามืดยี่สิบห้าสิงหาคม
น้องน้ำฝนลูกสาวเกิดอาการท้องเสียอย่างรุนแรงท้องเสียแบบถ่ายไม่หยุดนะครับ
แม่ก็หายาที่พอมีอยู่ให้กินก็เอายาแก้ท้องเสียให้กินหนึ่งเม็ด
แล้วก็ให้กินน้ำเกลือแร่ เผื่อจะได้มีแรงแต่อาการก็ไม่ดีขึ้นนะครับ
มาถึงเช้าลูกสาวยังอ่อนเพลียแล้วอาการก็ซุดลงอีกนะครับ
ไม่มีแรงอะไรเลยแม่ก็ย้ายน้องจากในห้องนอนเนี่ยจากที่นอน
ออกมานอนเตียงที่อยู่หน้าบ้าน ผ่านไปถึงเที่ยงวัน
แม่บอกว่าถึงเที่ยงวันน้องน้ำฝนทีนี้เริ่มหนักขึ้นเรื่อย
ยังถ่ายตลอดเวลาอุจจาระราดเต็มที่นอนไปหมด
จนไม่ไหวต้องไปบอกพี่ชาย ก็คือลุงของเด็กที่เสียชีวิต
พี่ชายของเธอก็มาดูเห็นท่าไม่ค่อยดีแน่
รีบแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ไม่ทันฮะน้องน้ำฝนช็อกหมดสติแล้วก็เสียชีวิตขณะนำส่งโรงพยาบาล
หลังจากลูกสาวเสียชีวิต นางขจรบอกว่าเสียใจมาก
ลูกสาวต้องมาเสียชีวิตแบบนี้เป็นการจากไปที่เร็วเกินไปเร็วมาก
แล้วปกติลูกสาวก็เป็นคนแข็งแรงสมบูรณ์ดีไม่มีโรคประจำตัวอะไร
ตอนแรกยังคิดว่าลูกจะไม่เป็นอะไรมาก เห็นว่าท้องเสีย
ก็เลยไม่ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลตั้งแต่แรกที่มีอาการ
ซึ่งณขณะนี้แม่บอกว่ายังรู้สึกโทษตัวเองอยู่ตลอด
ว่าตัวเองเนี่ยเอาลูกไปโรงพยาบาลช้าเหมือนเป็นคนทำให้ลูกตาย
ตอนนี้ยังทำใจไม่ได้ เวลานอนเนี่ยคิดถึงหน้าลูกตลอดเวลา

แปลว่าซื้อมาเวลาจะไปกินก็ซื้อส้มตำร้านเดิม

เยอะไหมครับ ไม่เยอะดอก สิบบาท สั่งตำอะไรไปอะ ปูปลา
กลับมาถึงก็นั่งกินกับลูกสองคน หลังจากนั้นน้องเป็นอาการอะไรยังไงเหรอครับแม่ จ้ะ ตีสี่ครึ่งมันมันลุกถ่าย แม่ทำใจไม่ได้แม่แม่คิดถึงเขา

สภาพที่เห็นก็คือตกใจมากเพราะว่าหลานสาวนอนอุจจาระแบบเต็มที่นอนเลย
หน้าซีดไม่มีแรงคือดูแล้วอาการหนัก
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มานำตัวส่งโรงพยาบาลสุดท้ายแล้วก็ไม่ทัน
คิดว่าสาเหตุอันนี้คือลุงเขาคาดการณ์นะตามที่ลุงคิดนะ
ลุงเขาบอกว่าสาเหตุน่าจะมาจากส้มตำปูปลาร้าที่หลานสาวกินเข้าไป
อาจจะใส่ปลาร้าดิบที่ไม่สะอาด แล้วก็เกิดการท้องร่วงอย่างรุนแรงจนเสียชีวิต
ดูที่ผ้าถุงดูที่กางเกงดูที่ ถ่ายเต็มหมดเลยนะ
ล่าหมดแล้วมันมันเยอะมากอะนะแล้วก็สีหน้าเขาเนี่ยมันเหมือนเหมือนกับ
ทีมข่าวของเราก็ไปเจอแม่ค้าร้านส้มตำร้านนี้นะคะ
เราตามไปเจอแล้วก็ไปถามความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ไปถึงบ้านเลยไปถึงบ้านของคนขายส้มตำ
นางสำรวยทองนารินอายุห้าสิบปีเจ้าของร้านส้มตำ
เธอบอกว่าก็ยอมรับว่านางขจรไปซื้อส้มตำที่ร้านเธอจริง
วันนั้นกำลังจะเก็บร้านอยู่แล้ว
ขจรมาขอร้องว่าทำให้หน่อยเถอะ
เธอก็เลยให้หลานเธอเป็นคนทำให้
เมนูที่สั่งก็คือส้มตำปูปลาร้า
หลานของเธอยืนยันว่าใส่เครื่องปรุงตามปกติเหมือนทุกครั้ง
แต่ไม่ได้ใส่ปูใส่แต่ปลาร้า
แล้วก็ใส่แค่นิดเดียวเพราะว่านางขจรบอกว่าใส่ปลาร้าด้วยเถอะขอให้ใส่
กับหลานสาวยืนยันว่าส้มตำที่ร้านปลอดภัยแน่นอน
เพราะทุกครั้งที่ตำเสร็จจะชิมเองตลอด
ก็เหมือนกับหลายร้านที่เราเห็นพอตำเสร็จแม่ค้าก็จะเอาช้อนตักมาชิมว่าอร่อยหรือยังอะไรแบบนี้
เขาบอกเขาก็ชิมเองวัตถุดิบก็ซื้อมาจากตลาด
ปลาร้าที่ใส่ก็ไม่เคยเปลี่ยนเจ้า
หลังจากมีข่าวออกไปกลายเป็นว่าร้านของเธอเป็นร้านส้มตำมรณะ
ส้มตำที่คนกินแล้วตายอะแม่ค้าเลยบอกว่าเสียใจมากนะ
อย่าเข้าใจผิดเลยเขาก็ทำทุกอย่างเหมือนที่เขาเคยขายเหมือนทุกวันอะ
เขาจะสั่งอยู่นะปูปลาร้าทุกคนที่มาสั่งจะสั่งปูปลาร้าแต่เราไม่เคยมีปลาร้าไม่เคยมีไอปูไง
ก็เสียใจเนอะไม่น่าตายนะเราเสียใจ
เพราะว่ามันเสียความรู้สึกน้องน้องเขาอายุยังน้อยอยู่ไม่น่าจะ

ใช่เราก็ไม่คิดเนอะเพราะว่ามันเป็นกับร้านเรา
เพราะว่ามัน คนกินเราก็กินของเราทุกวันลูกสาวก็กินกินทุกวัน
เราก็กินลูกสาวชอบกินข้าวไม่ต้องหาอะไรก็ได้ส้มตำอย่างนี้
มันก็ไม่เคยมีใครเป็นอะไรก็เข้าห้องน้ำก็ปกติเหมือนอย่างเรา
อย่างเขาอะ เรา พูดไม่ออกเรารู้ว่าเสียใจเหมือนกันเลย
พอวันนั้นเขาบอกว่าลูกหิวมากอยากกินแบบนี้ไม่ได้กินข้าวทั้งวัน
ก็เลยมาซื้อสั่งเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกวันใส่มะนาวนิดหน่อยน้ำตาลนิดหน่อยปลาร้านิดหน่อยพริกสองเม็ด

เขาบอกผมว่าเขาสั่งตำปูปลาร้า
ใช่ค่ะแต่แกบอกว่าไม่เอาไม่เอาปูวันนั้นก็ไม่มีปูนะคะ
เราทำอะไรให้เขา
เขาตำปูปลาร้าค่ะแต่ว่าไม่เอาปูใส่ปลาร้านิดหน่อย
เห็นข่าวเมื่อวานว่ากินส้มตำแล้วท้องร่วงดับแบบนี้ค่ะ

ก็คือว่าทำให้น้องต้องเสียชีวิตหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ
เราก็คิดไปในในด้านที่แบบด้านลบที่เห็นข่าว
ร้านนี้เขาบอกว่าขายส้มตำมาเป็นปีแล้วนะคะ
ปลาร้าก็ซื้อมาจากร้านประจำในตลาดเทศบาลเมืองบุรีรำ
ปลาร้าที่ใช้เป็นปลาร้าดิบ ไม่ได้ปรุงแต่ง ไม่ได้ต้มให้สุก
ซื้อมาแบบไหนใส่แบบนั้นเลย
เพราะคนส่วนใหญ่ชอบกินปลาร้าดิบเพราะว่าหอมกว่า
รสชาตินัวกว่าอร่อยกว่าปลาร้าที่นำไปต้มสุก
อันนี้ที่ร้านเขาบอกนะแล้วเขาบอกว่าเขาตักใส่แค่น้ำ
ไม่ได้มีตัวปลาอะไรใส่ไปด้วย
แล้วแต่คนชอบด้วยใช่ไหมถ้าคนภาคกลางหรือกรุงเทพอาจจะต้องต้มหน่อยสุกหน่อย ใช่ค่ะ
นี่คือที่ร้านนะฮะ วันนี้ปิดเพราะฝนตกเขาไม่ได้ปิดหนีเขาบอก
คือมีข่าวว่าปิดร้านหนีปิดร้านแล้วเนี่ยคือทางร้านเขาก็บอกว่าเขาฝนตกหนักเนี่ยฮะ
เขาเลยต้องปิดนะครับส่วนสาเหตุการเสียชีวิตของน้องน้ำฝนนะครับ
หลังจากที่เสียชีวิตทางแพทย์ได้ชนะสูตรเบื้องต้นนะครับ
แพทย์โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำระบุว่าเกิดจากการติดเชื้อในทางเดินอาหาร
โดยทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรำได้ส่งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
ส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านบัวลงพื้นที่ไปสอบสวนแล้วนะครับ
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวจะไปซักประวัติจากญาติของน้องน้ำฝน
ว่าเคยเป็นโรคอะไรหรือเปล่าเบื้องต้นก็พบว่าน้องน้ำฝนเคยเข้ารับการรักษาตัวด้วยอาการระบบลำไส้มาก่อนหน้านี้ด้วย
แต่น้องจะเสียชีวิตจากอะไรจากส้มตำปลาร้าที่กินจากโรคที่เคยมีอยู่เก่า
ค่ะหรือเรื่องของการท้องเสียแล้วไปโรงพยาบาลไม่ทันหรือว่าช้าหรืออะไรยังไงเนี่ย
ตรงนี้เดี๋ยวรอรายละเอียดจากการตรวจสอบอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่ง